จอเอาพูด ตรงๆ เราอะ โตมาพร้อมขวัญอุสามณีเลย เออนะคะ มีทั้งงานละครงานโฆษณาโอ้โหเยอะแยะ เต็มไปหมดนะคะ จู่ๆเธอประกาศว่า อุ๊ย ลูก สวย จริง สวย นะแม่ปากแดงอะ
เวลาอีกห้าปีหกปีจะเกษียณและไม่อยู่แล้ววงการบันเทิง
ได้เจอขวัญจ่อไมค์ถามนิดนึงก็แล้วกัน
เจ้าตัวค่ะรับว่าที่พูดเนี่ยมันคือความจริงนะ
แต่การเกษียณที่ว่านั้นเป็นการลดงานในวงการลง
แล้วก็หันไปโฟกัสกับชีวิตส่วนตัวมากขึ้น
เธออยากมีครอบครัวอ้าวว่าวกันซื้อ

เขาบอกเขามีแล้ว

เลี้ยงลูกเสร็จแล้วก็อยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้

ไปฟังเสียงน้องขวัญอุสามณีนิดนึงจ้า

แต่ว่าชีวิตของคำว่าขวัญอุสามณีก็ยังไม่ได้ไปไหน

ในการที่ขวัญทำงานมุ่งมานะหนักเหมือนทุกวันนี้

มีลูกมีคุณพ่อคุณแม่สามี

ถ้าเกิดว่าเขาอยากเกิดมาเป็นลูกขวัญ

แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อม

คู่ของขวัญเขาก็ต้องมาให้ทันด้วย

มีลูกเนี่ยคือประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว

ขวัญมีหลานนะขวัญก็เลี้ยงหลานได้สวยด้วยคำว่า
มัดด้วยการแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ ให้เป็นไปตาม

ฟังเพลินเลยแม่ ประเด็นนะ

มองหน้าสวยแบบนี้เดี๋ยวหาพ่อของลูกก่อน

อยากแบบว่ามีพ่อดีด้วยแล้วก็แบบมีลูกที่แบบน่ารักด้วยอะไรอย่างนี้
งานเดียวกันคุณผู้ชมค่ะเจอนักแสดงอีกหนุ่มคนหนึ่ง
ปั้นจันปรมะหลายคนโฟกัสเหลือเกิน
เป็นยังไงเล่าเรื่องหัวใจน่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็แหมประกาศว่าโสดไปหมาดนะแถมยังโสดพร้อมกับคู่จิ้นด้วยกับสาวปรางไง ปรางกัญญ์ณรัณ
ปั้นเนี่ยออกมายืนการเลยคำตอบเดิมว่าความสัมพันธ์เนี่ย
ระหว่างเขากับสาวปรางเนี่ยมันเท่านี้จริงพี่
มันไปต่อไม่ได้แล้วมันเป็นเพื่อนสนิทที่ดีต่อกัน
เท่านี้คือเท่าไหนอ้าวไปฟังจากปากเลยค่ะ
ถ้าตอบแบบทั่วไปแบบเป็นเรื่องของนะ

ถ้าเรื่องปัจจุบันตอนเนี้ย ไม่ได้หรอก คือปางคงไม่เอาผมอะ

แล้วปางก็เห็นแบบเห็นปั้นเป็นพี่มาก
เราปรึกษากันทุกเรื่องคุยกันทุกเรื่อง
มันก็เลยมันเลยจุดนั้นละ พี่น้องเขาก็ลื่นล้มกันบ่อยนะลื่น ไหลลื่นไหลลื่นล้มกันบ่อยนะ ลื่น
เป็นเรื่องคนอื่นแล้วกัน ไม่ได้จริงๆครับ คู่เราไม่ได้จริงใช่ไหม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
นะคะ รวย ว้าย น่าซื้อเลยอะ
ได้ตามที่เราขอไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ก็มีโอกาสแล้วก็กลับไปกราบไหว้

ถ้าภาคใต้ก็จะเป็นวัดตะไข่

ขึ้นเหนือก็จะเป็น เทพทันใจ
แล้วก็ทางทางบ้านก็จะเป็นนี่แหละครับ
ถ้ำนาคาหรือว่าอยู่กับหลวงพ่อวรา

ซื้อไว้ซื้อไว้เป็นเก็บไว้ซื้อเก็บไว้
เข้มชอบที่ดินชอบที่ดินมาก

แล้วก็ถ้าเกิดว่าป่วยก็

อะไรก็ขายที่ดินเอา นี่ไงเขาโสดมาพร้อมที่ดิน

โสดพร้อมโรค โอ้ยแต่ละอย่าง งั้นอย่าโสดเลยดีกว่า ถ้ามาพร้อมหนี้สินและโรค
เดี๋ยวตอนแรกโสดว่าดีนะพร้อม
ฉิดฉายแล้วนะพอนี่ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ อ่าแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกด
ตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่ว
ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ